คุณผู้ชมครับเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับเป็นเรื่องที่ต้องกลับมาคุยกันอีกครั้ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าพบชายไทยวัยสามสิบเจ็ดปี
เป็นผู้ต้องขังของเรือนจำที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้สบคแถลงนะครับทุกผู้ชมครับรายละเอียดต่างเนี่ย เราจะไล่เลียงให้นะครับ
เป็นคนแรกนะครับในรอบหนึ่งร้อยวัน
หลังจากที่หนึ่งร้อยวันก่อนหน้านั้นพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่
จะเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐ
ค่ะนะฮะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากหนึ่งร้อยวันผ่านมา
วันที่หนึ่งร้อยหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
พบผู้ติดเชื้อในไทยกันเองผู้ชายคนนี้ครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
เป็นผู้ต้องขังแรกรับของทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ
เขามีอาชีพเป็นดีเจนะครับ มาเดินเดินทางมาฟังคำตัดสินเกี่ยวกับคดียาเสพติด
เมื่อยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสารพิพากษาว่ามีความผิด
ก็เลยต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำยี่สิบเก้าสิงหาคมมีอาการ มีเสมหะนะครับ
แล้วก็มีไข้ ก็เลยเข้ารับการตรวจนะครับวันที่สองกันยายนได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ตามมาตรการของเรือนจำแล้วก็พบว่าติดเชื้อนะฮะติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ทำการตรวจซ้ำอีกรอบนะครับก็ยืนยันว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริงนี่นะฮะ
จากการตรวจสอบประวัตินะครับ ไม่พบว่าชายไทยวัย สามสิบเจ็ด ปีคนนี้ เดินทางไปต่างประเทศนะครับ
อยู่แต่ในไทย แล้วก่อนที่จะมาต้องโทษในเรือนจำเนี่ยนะฮะเขามีอาชีพเป็นดีเจนะครับ ค่ะ
ดีเจเปิดเพลงเปิดแผ่นอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าร้านสามวันสองคืนซึ่งเขามีสองสาขา
สาขาพระรามสามกับสาขาพระรามห้านะครับ อาศัยอยู่กับครอบครัวเป็นคอนโด
คอนโดบ้านสวนทนพุทธบูชาบางมดตอนนี้นะครับผู้ที่ทำงานที่ร้านด้วยกัน
คนที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกันเป็นครอบครัวเนี่ยถูกกักตัวหมดแล้วนะฮะ
ถูกนำไปตรวจสอบเรื่องของโควิดสิบเก้าหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันห้าคน แต่ว่ามีครอบครัวเขาอีกสองคนที่ไปอยู่ต่างจังหวัด
แต่ก็ต้องมีคนอื่นอื่นที่เกี่ยวข้องอีกนอกจากคนที่ทำงานร้านอาหารด้วยกันนะครับ
ทั้งร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามสามสาขาพระรามห้านี่อยู่นนทบุรี
ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของรัชธรรมที่เขาเคยคุมตัวพาไปขึ้นศาลเจ้าหน้าที่ที่ศาลอีก
ตอนที่ไปฟังคดีนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะครับ
ไหนจะเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้ต้องขังในเรือนจำด้วยกันอีก
ต้องตรวจสอบหมดนะครับทุกผู้ชมครับบางส่วนผลก็ออกมาแล้วว่า
เบื้องต้นณขณะนี้ยังไม่ติดเชื้อ หากสรุปไทม์ไลน์ของผู้ป่วยคนนี้นะครับ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคนล่าสุดที่เป็นคนไทยและติดเชื้อในประเทศเนี่ยนะครับ
สิงหาคมทำงานเป็นดีเจอยู่ที่ร้านสามวันสองคืน
ร้านนี้สาขาพระรามห้านะครับอยู่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
สิงหาคมไปทำงานที่ร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามสาม

สิงหาคมนะครับก็ไปทำงานดีเจนี่แหละ
ไปอยู่สามทุ่มถึงเที่ยงคืน
สิงหาคมทำงานดีเจที่ร้าน๓วัน๒คืนพระราม๓

สิงหาคมก็ไปทำงานดีเจที่ร้านสามวันสองคืนถนนพระรามห้า
สิงหาคมก็ไปทำงานที่ร้านนะฮะเป็นสาขาพระราม๓

สิงหาคมก็ไปอีกไปทำงานตามปกติ
แต่เป็นสาขาพระรามห้าเขาไปมาสองสาขา
ก็ไปอยู่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
สิงหาคมก็เช่นกันนะครับแต่ว่าอยู่สาขาพระรามสามนะครับ
จนยี่สิบหกสิงหาคมเนี่ยเขามีคดีอยู่
เขาก็ต้องไปรับฟังคำพิพากษาของศาลในคดีนะครับ
เกี่ยวกับคดีที่มีอยู่คดียาเสพติดนะครับ
แล้วสารพิพากษาจำคุกก็ต้องเข้าเรือนจำนะฮะ
สิงหาคมพอเข้าเรือนจำไปแล้วมีอาการฮะทีนี้
มีเสมหะมีไข้อะไรพวกนี้นะครับเข้ารับการตรวจโดยเรือนจำนะครับ
กันยายนผลการตรวจออกมาพบเชื้อโควิดสิบเก้า
เมื่อวานนี้สามกันยายนก็เลยต้องไล่สอบสวนโรคกันแล้วทีนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยวัน
ของเขาหนึ่งร้อยสองวันไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศ
ของเราหนึ่งร้อยวันก่อนหน้านี้เป็นเชื้อนำเข้ามานะฮะ
เป็นผู้อำนวยการกองโรคติดต่อของกรมควบคุมโรคนะคะ
ก็ต้องมีการสอบสวนโรคกันถูกไหมคะว่าเชื้อมันจะไปแพร่ที่ไหนอย่างไรบ้าง
ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่พบผู้ป่วยรายล่าสุดเนี่ยผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดปี
ไปสอบสวนโรคค่ะ ไปสอบสวนโรคภายในประเทศล่าสุดนะคะ
พบว่ามีผู้ป่วยสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายล่าสุดเยอะนะ
คนค่ะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายล่าสุดแล้วก็สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ย
คนสัมผัสเสี่ยงต่ำห้าร้อยสิบเอ็ดคนด้วยกัน
อกจากนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของสถานที่ที่ผู้ป่วยรายนี้ไปเนี่ย
แบ่งเป็นที่สารอาญามีผู้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน
ทันทะสถานบำบัดพิเศษเจ็ดสิบหกคนเรือนจำพิเศษกรุงเทพแปดคนด้วยกัน
คอนโดมิเนียมบ้านสวนพุทธบูชาบางมดหกคนด้วยกันนะครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์หกคน ร้านอาหารสามวันสองคืน สาขาพระรามสาม หนึ่งคนค่ะ
สมมติฐานในเบื้องต้นดูจากหลายๆหลักฐานที่ปรากฏในเวลานี้นะครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่าคนนี้ไม่ได้มีอาการ มากนะครับ
พูดง่ายคือมีเสมหะเพิ่มนิดหน่อยนะครับไม่ได้ไอไม่ได้จามนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ แพร่เชื้อนะครับก็จะน้อยลงนะครับ
ส่วนคำถามที่เขาเป็นคนที่รับเชื้อจากใครนะฮะ
ถ้าดูจากกิจกรรมที่ดำเนินงานคือการปฏิบัติงานเนี่ย
จำนวนมากก็อยู่ที่ทำงานเป็นหลักนะฮะซึ่งก็เป็นการทำงาน ตอนกลางคืนในฐานะที่เป็นดีเจนะครับมีโอกาสพบผู้คนอยู่นะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ สูงสิงกับคนอื่นตลอดเวลานะครับ
เพราะว่าทำแค่บางวันนะครับ
ก็ทางราชธรรมกับทางศาลเนี่ยตรวจสอบแล้ว
ณขณะนี้ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ
จากการที่ไป ใกล้ชิดหรือไม่ใกล้ชิดกับผู้ต้องขังชายคนนี้ก็แล้วแต่
ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เคยเจอเคยเจอเนี่ย
เหลือต้องไล่สอบสวนโรคต่อนะครับ
ว่าชายวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้จะไปติดเชื้อมาจากใคร

ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเจอคนนั้นก็ต้องไปไล่ต่ออีก
ว่าคนคนนั้นเขาไปเจอเจอใครมาบ้างอีกอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

ครับผมได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ทางด้านนี้นะฮะก็
เขาก็ยืนยันว่าการประเมินเรื่องของการติดเชื้อในไทยเนี่ย

แต่ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนแล้วจะควบคุมได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ซึ่งทางที่ดีก็คือทุกคนก็ต้องไม่ประมาทกาศอย่าตก
ก็ต้องระวังกันต่อไปตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้วันนี้ครับ

เพราะว่าร้านที่ ชายวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้ทำงานเนี่ย

ร้านสามวันสองคืนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็สั่งให้ปิดร้านไปก่อนนะครับ
วันนะฮะเพื่อที่จะทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อต่าง
แล้วก็ตรวจสอบผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เคยใกล้ชิดนะครับ
ทำการฉีดพ่นยาทั้งหมดนะครับ
ให้พนักงานในร้านทั้งหมดเข้าสู่การกักตัวของศูนย์ของรัฐ
ที่จัดเตรียมไว้ด้วยเป็นเวลาสิบสี่วัน

เหมือนกับครอบครัวของเขาเหมือนกันนะครับ
ร้านทั้งสองสาขานะฮะร้านพระรามห้าด้วยนะครับ
ก็ต้องทำลักษณะแบบนี้นะครับสาขาพระรามห้านะฮะ

ผู้ราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ฝากไปถึงประชาชนนะครับที่เคยไปร้านสามวันสองคืนนะครับ
จะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นสาขา พระรามห้า

ชายคนนี้มาทำงานยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ

ถ้าท่านรู้ตัวว่าไปในวันนี้ท่านก็ต้องกักตัวนะครับ
ต้อง ย้อนไปสองอาทิตย์นับตั้งแต่ สองกันยายนที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงๆนะครับ
ยืนยันจริงของผู้ชายคนนี้นะครับ
แต่วันนี้มันก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นจนได้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ก็คือผู้ใหญ่จักรพันธ์บอกว่า
หนึ่งในพนักงานของร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามห้าเนี่ย
มีพนักงานหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงสาวชาวลาวเป็นพนักงานรับรถคุณลสลิน

ปรากฏว่าเขาต้องตามว่ามากักตัวมากักตัวกัน

ใครที่ใกล้ต้องมากักตัวให้หมด
แต่หญิงคนนี้ไม่มาฮะไปตามที่ห้องพักนี่ครับ

ผู้ใหญ่จักรพันธ์บอกหายไปเลยครับ
ตอนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับไม่รู้หายไปไหนอะไรยังไง
นี่ฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอเจอหรือว่ารู้จักนะครับ
บอกว่าต้องมากักตัวนะฮะมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะฮะ

กักตัวสิบสี่ วันเอง ใช่ไหม อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะไม่ทราบข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่เมื่อวานพนักงานชุดแรกเนี่ยเขาก็มารับไปละที่ร้านเมื่อวานนะครับระหว่างที่กำลังทำงาน
กันอยู่แต่วันนี้ร้านปิดแล้วนะครับเพื่อไปกักตัวเรียบร้อยแล้ว
ร้านสามวันสองคืนพระรามสามเนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปฉีดพ่นทำความสะอาดที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
พนักงานก็ไปกลับตัวหมดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันครับทางกรทมก็ลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองพนักงานที่ร้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ
สั่งปิดร้านชั่วคราวด้วยนะครับ
เราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามสามนะครับ

ได้คุยกับทางพนักงานที่ร้านเป็นหัวหน้ากาดนะครับ
บอกว่าดีเจคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นดีเจประจำของร้านที่สาขาพระรามสาม
เขาก็ไปมากับอีกสาขาหนึ่งสาขาพระรามห้า

เชื่อว่าคงไม่ได้ติดเชื้อจากคนที่มาเที่ยว
หรือพนักงานของทางร้าน สาขาพระรามสาม
ลักษณะของทางร้านเองก็เป็นพื้นที่เปิดนะครับ
ไม่ได้เป็นพื้นที่ปิดมิดชิดนะครับ

พอรู้ข่าวว่าดีเจที่มาเปิดเพลงที่ร้านติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
แต่ทุกคนก็พร้อมให้ความร่วมมือกับมาตรการของทางการ
ถามว่าตกใจไหมตกใจครับ
ตกใจแต่ก็พยายามปรึกษากับผู้จัดการ
แล้วก็น้องว่าช่วยหาวิธี แนวทางการแก้ไข
แล้วก็ไม่ให้น้องที่ทำงานที่นี่
ตกใจก็เลยพยายามปรึกษากับทีมงานและผู้จัดการ
แล้วก็ให้ทุกคนใจเย็นหาทางหาแนวทางแก้ไขครับ

มาตรวจมาทำประวัติมาทำอะไรกับพนักงานทุกคนครับ

แล้วก็แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ได้มาจากทางร้านผมเนี่ยที่ว่า
ดีเจที่ว่าเอาเชื้อมาคงไม่ได้มาจากทางคนเที่ยว
หรือพนักงานหรืออะไรที่มาจากร้านสามวันสองคืนแน่นอนเลยครับ
ผมมั่นใจว่าไม่น่าจะมาเชื้อมาจากพนักงาน
เพราะว่าร้านเราเป็น ร้านเปิดด้วยแล้วก็ เขาก็ไม่ใช่ดีเจประจำที่ร้าน
มันก็กลัวมั่งแหละมันก็มีกลัวอยู่ แต่ทำยังไงได้อะเราก็ต้องขายของอะ
ถ้าไม่ขายแล้วก็ไม่มีอะไรทำ
แล้วป้ามีวิธีป้องกันยังไงแบบ
มีป้องกันก็นี่แหละใส่หน้ากากบ้างก็ลูกค้ามาก็ จะมีเจลให้เขาล้างมือ
เราก็จะป้องกันของเราอย่างเงี้ย

ปกติก็ป้องกันมาตลอดแล้วนะตั้งแต่ช่วงมีโควิดมาเนี่ยก็ป้องกันมาตลอด
แต่ถ้าช่วงนี้ก็คงจะเข้มขึ้นหน่อยหนึ่ง
พ่อค้าแม่ขายที่ขายของอยู่ใกล้กับสถานที่ดีเจคนนี้ที่เป็นผู้ป่วยทำงาน
ก็แน่นอนว่ากังวลแล้วก็กลัวนะคะแต่ก็ต้องทำมาหากินต่อไป
จากสถานที่ทำงานของดีเจรายนี้ซึ่งเป็นผู้ป่วยแล้วค่ะ
เราไปดูที่พักของดีเจรายนี้หน่อยนะคะนี่ค่ะ
โดบ้านสวนทนพุทธบูชาสี่สิบเจ็ดบางมดทุ่งครุกรุงเทพนะคะ
ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ก็นำน้ำยาฆ่าเชื้อมาฉีดภายในอาคารคอนโดมิเนียมสามอาคารด้วยกันนะคะ
ซึ่งสามอาคารเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นจุดเสี่ยงส่วนพื้นที่โดยรอบอาคารจุดอื่น
จุดนี้ทางนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมมีการจัดเจ้าหน้าที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

สำหรับผู้ติดเชื้อรายนี้ถ้าเกิดว่าไปดูรายละเอียดลึกลงไปเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับใครบ้างที่คอนโดแห่งนี้นะคะ
ปรากฏว่าผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยรวมผู้ป่วยด้วยอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
ประกอบด้วยผู้ป่วยภรรยาแล้วก็ลูกสองคนน้องสาวแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
แต่คุณผู้ชมที่ พักอาศัยอยู่คอนโดนี้สบายใจได้ทั้งหมดถูกกักตัวดูอาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็สบายใจได้ไปอีกเพราะว่าเรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้จัดการนิติบุคคลของคอนโด
คุณเอกพงศ์เดชฤทธิ์คุณเอกพงศ์ผู้จัดการของคอนโดแห่งนี้นะคะบอกว่า
โอกาสที่คนที่พักอาศัยอยู่ในนี้จะติดเชื้อน้อยมากเพราะอะไรเพราะว่าไปดูประวัติของผู้ป่วยรายนี้
ผู้ป่วยรายนี้พักอาศัยอยู่บริเวณชั้นล่างของอาคารไม่ค่อยจะสูงสิงกับใครไม่ค่อยจะใช้ลิฟต์ร่วมกับผู้อื่น
ไม่ค่อยไปใช้พื้นที่ส่วนกลางเช่นอะไรบ้างสระว่ายน้ำนะคะส่วนใหญ่จะพักอยู่แต่ในห้องเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วก็ปิดช่องทางหรือว่าโอกาสเสี่ยงต่างๆเนี่ยก็น้อยลงนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำความสะอาดค่ะทางสำนักงานเขตก็ได้มีการประสานเข้ามาแล้วนะคะเช่นเรื่องของขยะเรื่องนี้เนี่ยทางเขตบอกว่าจะเป็นผู้ดูแลเองแม่บ้านของ คอนโดมิเนียมแห่งนี้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเพราะอาจจะมีเรื่องของสารคัดหลั่งสารติดเชื้อต่างๆได้
หลังจากนี้จะมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น ลูกบ้านส่วนใหญ่ก็มีการพูดคุยกันแล้วเข้าใจดีค่ะแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันดูแลอย่างเข้มงวด
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะครับส่วนกลางเขาใช้น้อยมากนะครับเขาไม่ค่อยมาใช้สระว่ายน้ำอะไรหรอกนะครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องซะมากกว่านะครับเท่าที่เราเห็นนะ
แต่ว่าอาคารนั้นก็คือตอนนี้ก็คือต้องเข้าไปทำความสะอาดหรือว่าเข้มงวด หรือปิดหรือทันชั้นหรือยังไงต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมพี่
ตั้งแต่หลังจากเหตุการณ์เย็นเมื่อวานที่ผ่านมาเราก็ทำการฉีดพ่นพื้นที่ภายในอาคารนั้นทุกชั้นทุกฟลอร์นะครับ
ทันทีเลยใช่ไหม ทันทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการประชุมแม่บ้านนะครับ เกี่ยวกับการคุยเรื่องของมาตรการ อาจจะต้องเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
เข้มงวดมากขึ้นครับ พี่คะแล้วตอนนี้หลังจากที่ชี้แจงไปแล้วลูกบ้านคลายความกังวลลงไหมคะ
คือส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้วก็คลายความกังวล แต่ก็ต้องฝากถึงส่วนที่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าเรารับโทรศัพท์เยอะจริงๆ ก็คือว่าอยากให้มั่นใจว่ามาตรการของทางกรมควบคุมโรคเองก็ตาม ทางฝ่ายบริหารจัดการของเราเองก็ตาม มันผมว่าเราทำเต็มที่ครับ
อืมทางคอนโดก็บอกว่าทำเต็มที่นะคะเอาล่ะทีนี้ช่วงนี้หยุดยาวค่ะคุณผู้ชมสี่วันสี่ห้าหกเจ็ด
หลายคนก็เดินทางออกต่างจังหวัดนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่หมอชิดแห่งนี้ค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าเอ๊ะผู้คนเนี่ยตื่นตระหนกกับข่าวที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับการแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าประชาชนเนี่ยออกเดินทางไปต่างจังหวัดเยอะค่ะหลายคนบอกว่า จริงๆก็กลัวเหมือนกันนะ
กลัวเหมือนกันแต่ก็ต้องป้องกันตัวเองค่ะเห็นไหมคะทุกคนเนี่ย
ใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสนะคะพกเจลล้างมือเพื่อทำความสะอาดตลอดเวลาค่ะ
กลัวอยู่แต่ก็ ป้องกันตัวดีกว่าครับสวมแมสล้างมือตลอดครับ
การแออัดอย่างเงี้พี่กลัวไหม เพราะมันข่าวมันระบาดอีกแล้วอะพี่
ให้เขาใส่หน้ากากใส่แมสใส่อะไรทุกคนเข้าในพื้นที่ ครับ แล้วมี
พี่ส่วนมากแล้วผู้โดยสารมีการป้องกันอะไรไหม?
ก็ใส่แมสทุกคนถ้าเข้าในหมอชิดก็คือต้องเข้าต้องใส่แมสทุกคน
ถ้าไม่มีแมสก็คือไม่ให้เข้าผ่าน

มีพร้อมเลยใช่ไหม
วันนี้ทางกรมควบคุมโรคก็ยืนยันว่านี่คือการติดเชื้อในประเทศรายใหม่นะครับ
หลังจากหนึ่งร้อยวันยังไม่ติดยังไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสองนะฮะ
จะมากจะน้อยยังไงเนี่ยต้องไปไล่สอบส่วนโรคก่อนว่า
ไปติดจากใครแล้วจะไปแพร่เชื้อตรงไหนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ทางที่ดีที่สุดเราก็คือเราก็ต้องไม่ประมาท
ใช่ค่ะกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร
หน้ากากอนามัยยังต้องสวมใส่อยู่นะคะ